เรื่องทางคดีเนี่ยผ่านมายี่สิบกว่าวันเกือบสามสิบวันแล้ว
เจ้าของพื้นที่เจ้าของท้องที่ตกลงตำรวจว่ายังไงบ้างครับ ก็เอ่อผมประสานทางโทรศัพท์
สอบสวนเนี่ยมารับเรื่องคุณป้าแล้วก็มาอธิบายทำความเข้าใจนะครับ
แจ๊คอ้างว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะมา มามอบตัว นะครับ

นี่คือข้อมูลเบื้องล่าสุดที่ได้รับมา

แล้วมาสอบปากคำแล้วยังไงก็ว่ากันไป
จริงก็แจ้งได้นะเพราะว่ากฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้ว
คลิปก็มีป้าก็ให้การลุงก็ให้การไปแล้ว

จริงก็ออกจริงออกหมายจับยังได้เลย
แต่ว่าการที่นัดให้มาวันที่หนึ่งเนี่ย
มันก็จะส่งผลเสียในบางประการอย่างเช่น

แทนที่ว่าถ้าเกิดว่าไปเอาตัวมาเลย
วันนี้เขาอาจจะมีสารเสพติดหรือไม่
ต้องเอามาตรวจเพราะว่าป้ากับลุงมีข้อสงสัย
เพราะพฤติกรรมอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงของเขาวันนั้นเนี่ย
มันมีมากเกินกว่าคนเมาเหล้าจะเป็น
ก็เลยสงสัยว่าอาจจะมีเรื่องสารเสพติดด้วยไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้ต้องหาขอยืดไปจนถึงวันนู้นเนี่ย
เขาก็อาจจะถ้ามันมีสารพอถึงวันนั้นมันก็ไม่เจอแล้ว

แล้วก็มาตรวจในเรื่องของสารต่างว่ามีไหมนะครับ
คือถ้าเกิดแยกพฤติกรรมต่างของของในแจ็คเนี่ยนะ
เรื่องทำร้ายร่างกายพยายามจะทำร้ายร่างกายต่างนานา
อันนี้คลิปหลักฐานในกล้องวงจรปิดมันชัดเจน

มีพยานด้วยใช่ไหมบุคคลต่างนะฮะ
มีดที่ใช้ก่อเหตุ
คุณป้าสนองบอกก็ส่งให้ตำรวจไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ส่งให้ตำรวจแล้วค่ะ
วันนั้นที่เกิดเหตุแล้วตำรวจบอกให้ไปเจอกันที่โรงพัก

ป้าเอามีดของนายแจ๊คไปด้วย ยังอยู่ไหมเนี่ยป้า ใช่
ไม่รู้แต่นักข่าวว่าตำรวจว่าไม่มีมีด
เห็นตอนแถลงข่าวว่ามีดไม่มีผมก็งง
ว่ามีดไปไหนตอนให้ให้ตอนให้ให้ไปแล้ว
เหรอ ครับแล้วก็แล้วเอาไปไหนเหรอมีด

เดี๋ยวต้องถามตำรวจให้ชัดอีกทีนึง
แต่ว่าหรือต่อให้มีเนี่ยมันยังตรวจลายนิ้วมืออะไรยัง

ก็จริงในวันเกิดเหตุที่ได้รับวัตถุพยานมานะครับ
ถือว่าเป็นของการที่สำคัญเจ้าที่ตำรวจจะต้องส่งไปตรวจ
ลายนิ้วมือต่างด้วยนะครับเพื่อจะได้เอาเอาให้ชัดนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ยังไงผมก็ยืนยันครับพี่อุ๋ย
ยืนยันกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ

อย่าไปโลกสวยคุณอย่าไปมองว่าแอบป้าก็ไม่ได้เจ็บซะหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณคุณจะพูดอย่างนี้ไหม
มันเกิดขึ้นกับลูกเมียคุณจะพูดอย่างนี้ไหม ก็มัน
มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่มันที่เราเคยเห็นท่านผู้ชมก็คงเคยเห็นว่า
พอพอเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ย ตำรวจจะบอกว่าก็ยังไม่มีใครตาย
ยังไม่มีใครตาย ใช่ มีคนคลุ้มคลั่ง อ่ากำลังแบบคลุ้มคลั่งอยู่แต่เขายังไม่ได้ทำร้ายใครก็
มันก็ยังจับไม่ได้ยังไม่มีใครตายยังไม่มีใครเจ็บ
อันนี้เอามีดมาไล่แทงเขาสองรอบอะฮะ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย ก็เนี่ยป้าบอก
คืนนั้นเขาเอาตัวไปแล้วครับถือเป็นภัยสังคม

คือถ้าลำพังพี่อุ๋ยอย่างนี้ครับครับ

ถ้ามันรู้จักแบบ ไอเนี่ยมันรู้จักป้าเขาอะหรือรู้จักกันมาก่อน

แล้วมาด่าทอเนี่ยมันยังเบากว่าเรื่องนี้นะ

คุณมาถึงปุ๊บคุณเกิดโมโหแสดงความยิ่งใหญ่
เอามีดไล่แทงเขาเนี่ยคนแบบนี้เอาไว้เอาไว้ข้างนอกได้เหรอครับ

เกือบเดือนแล้วนี่ เด็กใครไม่สำคัญพี่อุ๋ยวันนี้

คือต่อให้ไม่ใช่เด็กตำรวจนะแต่พอในแจ๊คเขาอ้างไว้อย่างนั้น

ทำให้ผู้เสียหายหรือป้าเนี่ยคิดไปอย่างนั้นไปเลย
คุณป้าสนองคุณลุงสมชาย ตำรวจบอกเดี๋ยวหนึ่งกุมภาพันธ์ ครับ

ถ้าเกิด กระชงกระเช้ามามากราบมาไหว้ขอโทษคุณป้าเอาไหม ไหว้สวยรวยกระเช้าถ้าแจ็คมาอย่างนั้นเลยบอกผมผิดไปแล้วผมเมา
คง ไม่ไม่รับแล้วครับมันมันเลยจุดนั้นมาแล้ว ไม่รับหรอกค่ะ
ธรรมดามามันน่าจะมาสักห้าหกวันแรกก็น่าจะมาพูดไกลเกลี่ยกันได้
มันจะสำนึกแกพี่อุ๋ยคนถ้าจะสำนึกถ้ากลางคืนคุณเมา ครับ
คุณไม่มีเจตนาเช้ามาเลยครับป้าผมขอโทษนะเมื่อคืนผมเมาจริง
เช้ามาเมียผมมาเล่าให้ฟังผมสำนึกผิดไม่ใช่ทิ้งเวลา
การทิ้งเวลาเนี่ยคือการย่ามใจกูเก่งกูแน่กูไม่กลัว
กูรู้จักคนเยอะคนแบบนี้เนี่ยเอาไว้แล้วเป็นภัยสังคม
นี่คุณลุงสมชายใจดีมากนะ บอกถ้าคนสำนึกผิดจริงเนี่ย
หลังเกิดเหตุห้าหกวันมาก็ยังก็ยังดี
ซึ่งความจริงคุณเอกพบบอกเช้าวันรุ่งขึ้นคุณ ต้องมาแล้ว ต้องเช้า
โดยพฤติกรรมคนนะพี่อุ๋ยเข้าใจว่าคนทุกคนเวลามันเมา
แต่ว่าเช้ามาคุณต้องมาคนมันสำนึกผิดอะมันต้องมาแต่เช้า
ส่วนเขาจะให้อภัยหรือไม่เป็นเรื่องของผู้เสียหาย แต่คุณต้องมา อืม
นี่คุณไม่มาอะไรเลยเหมือนกูไม่สนใจ แล้วไงกูจะจ่ายจะทำอะไรก็ทำ
คนเขาก็ยิ่งอดคิดไม่ได้ เพราะว่าคุณคุณโอ้โหบอกไว้เหลือเกินว่าคุณเป็นเด็กตำรวจ ถูก
คุณไม่กลัวใครคุณเป็นเด็กอะไรนะภูมิกับเหรอหรืออะไรนะ

คุณป้าถ้ามาถึงณขณะนี้นะวันนี้เนี่ยความคืบหน้าทางคดีก็คือ
ตำรวจที่ทางคุณเอกพบสายใหม่ต้องรอดไปช่วยตามความคืบหน้าให้เนี่ย
ตำรวจบอกเดี๋ยวหนึ่งกุมภาพันธ์นายแจ๊คจะมาพบเจ้าหน้าที่
อาจจะแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวต้องรอฟังกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
แต่ณขณะนี้ถือว่า เราพอจะสบายใจขึ้นบ้างไหมครับ
ก็พอพอสบายใจ สบายใจเยอะ
อืม
มันไม่มีอะไรชัดเจนมาเลย

อย่างน้อยก็ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเกือบเดือน

คือต้องต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับพี่อุ๋ย
ว่าเวลาท่านที่ดูไทยรัฐทีวีอยู่ในขณะนี้นะครับ

หรือว่าท่านจะไม่รับความเป็นธรรมเนี่ย
ที่โรงพักเขาจะติดเบอร์ท่านภูมิกับโรงพักเอาไว้
กับรองผู้กำกับท่านขึ้นไปหาท่านได้เลย
ผมเชื่อว่าท่านผู้กำกับโรงพักก็ดี
ท่านรองภูมิกับที่คุมงานสอบสวนอยู่เนี่ย
ท่านจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายได้อยู่แล้วนะครับ
อย่าไปรอนานขนาดนั้นไม่ต้องมารอมาร้องสายใหม่ต้องรอดหรอกครับ
โรงพักยังมีผู้กำกับยังมีหัวหน้าสถานี
มีรองภูมิกับที่เขากำกับดูแลควบคุมงานสอบสวนอยู่

คุณลุงคุณป้าครับผมเชื่อว่าแจ็คเนี่ยเขาฟังอยู่
แต่เขาบอกเขาเขาไม่ไม่พร้อมพูดคุยอะไร
เดี๋ยวก็ขอไปพบตำรวจทีเดียวเลยก็แล้วกัน
ถ้าเกิดสื่ออะไรถึงได้หรือว่าบอกไปได้แล้วแจ็คฟังอยู่เนี่ย
คุณคุณป้าสนองอยากจะบอกอะไรถึงแจ๊คเขาหน่อยไหมฮะ

แล้ววันนั้นอยากไปเจอหน้าเขาไหมอยากอยากเจอหน้าอยากต้องต้องพร้อมจะเจรจากลาย
หรือว่าหรือว่าพร้อมไปดูหน้าแล้วก็ไปคุยเพื่อแจ้งข้อหาอย่างนี้ไหมฮะ
คือถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายแจ๊ค
โดยที่ป้ากับลุงไม่อยากไปเผชิญหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ

ป้าเห็นเขาแล้วป้าก็

ก็ฝากพี่ตำรวจสนคณะยาด้วยกันแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าสภาพจิตใจก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลเขานะ ครับ

หรือว่าคุณลุงที่เป็นสามีที่ก็มาเจอเหตุการณ์ช่วงสองเหมือนกันนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี